แม่ไม่น่าทำกว่าเรื่องของงูก็คือการจับพนัน
โอ้โหนี่ก็ยังมีให้ได้เห็นอยู่นะครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เขาก็บอกแล้วบอกหนาว่าการไปสุมหัวเล่นการพนันรวมตัวกันเนี่ย
มันเหมือนเป็นการไปเริ่มต้นของการแพร่เชื้อ
มันมีโอกาสเป็นไป ถูกต้องแล้วมันผิดกฎหมายด้วย
นี่ฮะเป็นภาพระทึกเลยนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมครับ
บริเวณนี้แหละครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
บุกเข้าไปเลยในบริเวณสวนป่าที่ไม่มีเลขที่นะครับ
แต่อยู่แถวหมู่หกตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้รับแจ้งมาไงมีนักพนันสุมหัวกันมาเล่นพนันบ่อนไก่
โอ้โหพอเจ้าหน้าที่แสดงตัวเท่านั้นแหละ
หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ โอ้ยไม่มีใครหยุดสักคน
ค่ะก็เห็นทำแบบนี้ก็ไม่มีใครหยุดสักที
วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางวิ่งเข้าป่าแล้วครับ
ก็จับได้เนี่ยก็มีเยอะนะไอ้หนีได้มันก็ต้องยอมรับ
เพราะเขามากันเยอะเจ้าหน้าที่ก็มากันไม่พอ
จำนวนเจ้าหน้าที่เขาน้อยกว่านักพนันนะเนาะ
นี่เห็นไหมนี่คือที่โดนจับได้ทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ
ไล่ล่ากันอยู่พักใหญ่ก็สามารถตามกันมาได้นะครับ

ของกลางเนี่ยก็ได้แบบครบชุดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นไก่ชนสี่ตัวไก่นี่ทิ้งหมดแล้วนะ

ใช่ครับเงินสดจำนวนหนึ่ง
สังเวียนสำหรับเล่นการพนันไก่ชน
เก้าอี้ก็มีกล่องไม้ใส่ไก่และนาฬิกาแบบนี้
ก็คงเอาไว้จับใน แต่ละ ยกนะจับ เวลา

งานนี้บอกเลยว่านักพนันโดนไปหลายข้อหานะครับ
ก็คือทั้งร่วมกันหลบหนีลักลอบเล่นการพนัน

เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาเอาจริง
คุณอย่ามาคิดว่าเอ้ยแต่ก่อนก็ทำได้นู่นนี่นั่นอะไรยังไง
ลักลอบเล่นกันโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้
จะบอกแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่เขารู้นะครับ รู้นะคะแล้วเขาก็ตามจับไปบุกไปถึงที่แบบนี้แหละ เนาะใช่แล้วครับ